และอีกหนึ่งข่าวนะคะนั่นก็คือคลิปของสาวจ๊ะอาสยามที่ถูกแชร์ว่อนโลกโซเชียลเลย
เมื่อเธอมีอาการฉุนขาดแล้วก็สาดเบียร์ใส่ผู้ชมด้านล่างเวทีค่ะ
แน่นอนค่ะว่าทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์บนโลกโซเชียลต่างนานานะคะ
ทั้งที่ให้กำลังใจแล้วก็ทั้งที่ต่อว่าด้วยซึ่งก็ทำให้สาวจ๊ะอาสยามเกิดความกังวลใจนะคะ
รู้สึกว่ามันมีกระแสมาขนาดนี้แล้วซึ่งเจ้าตัวก็ได้เปิดใจนะคะกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา

ทันทีที่คลิปดังกล่าวถูกแชร์จนยอดวิวทะลุหลักแสน
พร้อมข้อความแสดงความคิดเห็นไปต่างนานา
บางก็ต่อว่านักร้องสาวที่ทำเกินกว่าเหตุ
และต้องทำใจเพราะมีอาชีพเป็นนักร้อง
ขณะที่บางคนก็ออกมาปกป้องจ๊ะ
จนทำให้เจ้าตัวต้องใช้เฟซบุ๊คส่วนตัวที่ใช้ชื่อว่านงพนี
มหาดไทยมาโพสต์ข้อความชี้แจงเหตุการณ์
และขอโทษหากทำรุนแรงเกินไป
ทั้งนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้ติดต่อไปหานักร้องคนดัง
เพื่อสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งเธอก็เล่าถึงเหตุการณ์ให้ฟังดังนี้ค่ะ
ผู้ชายคนนี้แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นของเขาอะคือก็มีกิริยาที่แบบว่า เขาถือเบียร์คนละกระป๋องอะไรเงี้ยเออเขาก็เอา
เบียร์สาดขึ้นมาสาดแดนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพยายามจะปีนข้าง
หน้าบินมอนิเตอร์อะไรเงี้ยแล้วก็เอามือแบบปัดปัดจะปัดไอ้นั่นเนี่ย
เจอร์หนูอะเออหนูก็มองแหละยืนมองอยู่ข้างๆและตอนนี้พอ
คันหนูขึ้นหนูก็ขึ้นเพราะเป็นเหตุ
เปิดตัวหนูขึ้นไป เขาก็เอาเอาเบียร์สาดหนูครั้งแรกหนูก็ยิ้มให้เขาเออยิ้ม
พื่อให้เขาอะเกรงใจหนูอะไรเงี้ยเออสักพักหนึ่งเขาก็สาดอีกครั้งที่
หนูก็ยิ้มหนูก็ให้เขาเกรงใจอะพี่คือปกติ
หนูจะไหว้แล้วยิ้มทุกคนก็จะเกรงใจหมดอะไรอย่างเงี้ย

มาที่แบบมันเหมือนแบบมันใกล้จะหมดอะแล้วมันสาดมาทีเดียวหมด
เลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยดูเยอะมากอะไม่อยากข่าวทั้งหมดเลยอะไร
หนูเลยทนไม่ไหวหนูก็เลย ให้ดนตรีหยุดแล้วหนูก็ดึงเบียร์
จากเพื่อนเขาอะมาสาดหัวเขา คือตอนนั้นหนูก็
ฟิวขาดที่แบบว่า คุณคุณไม่ให้เกียรติเลยอะไรอย่างเงี้ยคุณแบบ ไม่รู้อะเออแล้วก็เลย
เรียกเจ้าหน้าที่มา เราทนมาตลอดตั้งแต่
ต้นเพลงตั้งแต่เปิดหัวแล้วก็ต้นเพลงมาจน
เรามันเป็นอารมณ์ชั่ววูบแบบแป๊บเดียวจริงๆไม่ได้ไม่ได้
ว่าจะหยุดพฤติกรรมเขาหรืออะไรแค่คิดว่า คือคุณทำ
เราก็ทำได้ถึงเราเป็นศิลปินแต่เราก็เป็นคนมีความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกอย่างเงี้ย นอกจากนี้จ๊ะอาสยาม

ที่บางความคิดเห็นในสังคมออนไลน์ไม่ให้เกียรติเธอ
แม้จะมีหน้าที่ขายความบันเทิงแต่ก็มีชีวิตจิตใจ
และหากการกระทำที่เกิดขึ้นดูไม่เหมาะสมก็พร้อมน้อมรับเสียงตำหนิค่ะ
เงี้ยหนูอยากจะบอกว่าศิลปินดาราทุกคนก็คือคนนะพี่ คือต้องมีความรู้สึกมีความอดทน ทุกคนมีขีดจำกัด
คือถ้ามันไม่เกินไม่ไม่ไม่ไม่ไม่แบบไม่สุดทนจริง ๆ ไม่แบบว่า ไม่เต็มที่จริง ๆ หนูก็ไม่ทำแน่นอน เพราะว่า
หนูรู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีคลิปออกมา
เพราะว่าคนตั้งกล้องหนูแบบเยอะมากอย่างเงี้ย
เออหนูคิดอยู่แล้วว่าผลกระทบที่ตามมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือมันมันมันเกินความอดทนของหนูจริงๆณจุดนั้น

แค่ว่าถ้าสมมุติเขาไปเมาที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากให้เขาควบคุมสติควบคุมอารมณ์ของเขาเองอะไรอย่างเงี้ย

เราทำอะไรไปเราก็จะได้อย่างนั้น

หนูก็มีเสียงวิภาควิจารณ์ที่บางคนที่ไม่เข้าใจหนูอะไรอย่างเงี้ย